หนุ่มเจ้าของคลิปเขาบอกขนนี่ลุกสู้เลย

เฮ้ย
โอ้โหขนลุกเอาจริงนะดิฉันไม่ได้กลัวงูมากมายนะ

ขนลุกขึ้นคออยู่เหมือนกันนะคุณ

สภาพคนกลัวงูแล้วเห็นภาพนี้ดิ

หนุ่มคนนี้เขาไปเจอกับกองทัพงูพิษ
มากันหกตัวพยายามจะเข้ามาในบ้านของเขาอะนะคะ
อยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
แล้วหนุ่มคนนี้เขาเล่าบอกว่าระหว่างที่เขานอนเล่นอยู่บนเปรย์ใต้ถุนบ้าน
เขาได้ยินเสียงงูแบบขู่แล้วอยู่ใกล้ตัว
พอเขาหันไปหาต้นเสียงอะว้าย ไม่ได้ตัวเดียวอะคุณ
มากันเป็นกองทัพหกตัวเลื้อยตามกันแบบในคลิปที่เขาถ่ายเลยคุณ
ตกอกตกใจรีบกระโดดหนีออกไปเพราะว่ากลัวว่ามันจะทำอันตราย
ตั้งสติได้ถ่ายคลิปนะคะแล้วก็รวบรวมความกล้าเอาไม้กวาด
แต่มาไล่งูเข้าแนวป่าแถวบ้านไปนะ
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป

เขาว่ากันว่างูที่เห็นในคลิปเนี่ยนะคะ
เป็นงูลายสาบคอแดง

แล้วบางคนก็มาคอมเมนต์ตีความเหตุการณ์นั้น

แต่เนี่ยเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนี่ขนลุกเหมือนดิฉันเลย

แต่ว่ามันอาจจะตามแบบตัวหน้าที่เป็นจ่าฝูงหรือเปล่า
ใช่ไหมสังเกตว่าคือมันต้องมีตัวหน้าเลื้อยไปก่อน

ใช่แต่ผมเคยเป็นงูมาก่อนจะบ้าแล้ว
คือมันเป็นเรื่องของการผสมพันธุ์กัน

งูบางชนิดเป็นแบบนี้บางสายพันธุ์เป็นแบบนี้

แต่จะมีตัวผู้มารุมล้อมมัน
เพื่อทำการผสมพันธุ์กัน

ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่บางสายพันธุ์เป็นแบบนี้

นี่จริงจังนะเชื่อได้นะเชื่อได้นะ

ดูสารคดีผสมพันธุ์

แต่คุณชนะเขาเคยไปสถานสวภามาจริง

เอาเซรุมออกจากร่างกาย